คุณผู้ชมคะพาคุณผู้ชมไปที่ลาสเวกัสสหรัฐอเมริกาค่ะ
คนไทยที่นั่นส่วนใหญ่เขาจะหยุดงานในวันอังคาร
เขาก็เลยถือจังหวะในช่วงวันหยุดนี่แหละค่ะ
จัดกิจกรรมเพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ติดตามจากคุณจอมพลดาวสุโขค่ะ
เช้าของวันที่ หก ธันวาคมตามเวลาท้องถิ่น
หรือตั้งแต่เช้ามืดของวันที่ เจ็ด ธันวาคม ตามเวลาในประเทศไทย
ที่วัดป่าพุทธยานันทาราม มีคนไทยที่อยู่ในลาสเวกัส
พร้อมใจกันมาร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลปัญญาสมวัล
กันด้วยความจงรักภักดี
พระมหาอภัยประพังกโร เจ้าอาวาสวัดป่าพุทธยานันทารามลาสเวกัส
กล่าวกับไทยรัฐทีวีโดยเปิดเผยว่า
สาเหตุที่จัดพิธีบำเพ็ญกุศลปัญญาสมวาน
ถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าวันนี้
เนื่องจากคนไทยที่อยู่ที่นี่ส่วนใหญ่หยุดทำงานในวันอังคาร
จึงเลือกวันที่คนไทยในพื้นที่สะดวกเป็นหลัก
งานวันที่ห้าธันวาคมเนี่ย หรือว่าสิบสองสิงหาเนี่ย ทางวัดทำทุกปี
ปีนี้วันที่ห้า ธันวาคมก็วัดก็เลยมาเลื่อนไปวันที่หก
เอาความเหมาะสมของคนที่ คนวันอังคารจะหยุดกันเยอะ

ภายในพิธีที่วัดป่าพุทธยานันทารามลาสเวกัส
ยังมีกิจกรรมบรรยายเทิดพระเกียรติโดยนางสาวอรพิมรักษาผล
ซึ่งนำร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่สิบ
และกล่าวลำลึกพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
รวมทั้งกิจกรรมปลูกต้นไม้เพื่อเทิดพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่ เก้า ด้วย
หลังเสร็จพิธีคนไทยบางส่วนยังพร้อมใจกันเดินทางไปยังป้ายสัญลักษณ์ของลาสเวกัส
และร้องเพลงสันเสริญพระบารมีร่วมกันเพื่อแสดงออกถึงพลังแห่งความเทิดทูน
ที่มีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์
คุณณรงค์ทองศรีนุ่นอดีตนายกสมาคมไทยลาสเวกัส
ในฐานะผู้จัดงานเปิดเผยกับไทยรัฐทีวีว่า
จากพิธีทางศาสนาที่จัดขึ้นที่วัดแล้ว
การที่คนไทยที่นี่ได้ไปแสดงพลังด้านหน้าป้ายสัญลักษณ์ของลาสเวกัส
ก็เป็นอีกหนึ่งความตั้งใจของผู้จัดงาน
ท่านเจ้าวาดวางไว้เดิมด้วย ว่าจะให้ไปกันตรงนั้น
เพราะว่าท่านถือว่าเป็น ท่านถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของที่นั่น
แม้กิจกรรมโดยคนไทยในลาสเวกัส
จะจัดขึ้นหลังวันคล้ายวันเฉลิมพระชนพรรษา
ในหลวงรัชกาลที่เก้าเมื่อวันที่ห้าธันวาคม
และล่วงเลยช่วงเวลาของการจัดพิธีบำเพ็ญกุศลปัญญาสมวัล
เสด็จสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ครบ ห้าสิบ วันไปแล้วหลายวัน
แต่นี่ก็เป็นสิ่งสะท้อนให้เห็นว่าคนไทยในสหรัฐ
ต้องการจะทำทุกวิถีทางเพื่อน้อมถวายบังคม
แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
จอมพลดาวสุโข ข่าวเทวรัฐทีวี รายงานจากลาสเวกัส สหรัฐอเมริกา